วันนี้ตำรวจคุมตัวนะครับ
ทั้งคู่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

คุณระวีการแก้ววิจิตรนะครับ

ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เดิมบางนางบวช
และตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
รวมไปถึงตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะ
ได้คุมตัวแฟนนุ่มนะคะ
ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของหลานผู้เสียชีวิตนะคะ
ได้มาทำแผนชี้จุด ในจุดทิ้งศพนะคะ

ก่อเหตุฆ่ายายแท้ของตัวเองนะคะ
ก่อนที่จะนำศพนั้นยัดใส่ถังนะคะ

เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่กันค่ะ
หลังจากที่ตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรง

ได้แถลงข่าวคดีหลานสาวและแฟนนุ่ม
ฆ่ายายยัดถังอำพรางศพแล้วเสร็จนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการ คุมตัวหนึ่งในผู้ต้องหา
ที่ร่วมกันก่อเหตุไปทำแผนชี้จุดทิ้งศพนะคะ
แล้วก็ทันทีที่นายปฏิพลผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นแฟนนุ่มนางสาวออนนะคะ
ถูกคุมตัวเดินทางมาถึงบริเวณพงหญ้าชายเขาชะโอย
พื้นที่หมู่สิบในตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
นายปฏิพลนะคะก็มีสีหน้าเรียบเฉยค่ะไม่มีอาการเครียด
ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกนะคะ
ว่าเขามีอาการที่นิ่งมากค่ะ
ซึ่งขณะที่คุมตัวมาสอบปากคำที่สพเดิมบางนางบวชเมื่อสักครู่เนี่ย
เจ้าตัวก็ไม่มีอาการเครียดให้เห็นนะคะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ได้คุมตัวไปชี้จุดและทำแผนบริเวณนี้
ซึ่งเป็นจุดที่มีการนำถังบรรจุศพนางสมศรีม่านกระโทกอายุ หกสิบสอง ปี

โดยนายปฏิพลรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนขับรถกระบะสีบอลเทา
โดยมีนางสาวออนนั่งโดยสารมาด้วย
และขนศพที่ถูกยัดในถังขยะสีน้ำเงิน
นำไปทิ้งในช่วงบ่ายวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก่อนพากันหลบหนีไปนะคะ
แล้วก็มีชาวบ้านมาพบศพเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขณะที่นางสาวออนอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
หลานสาวของผู้เสียชีวิตที่ร่วมกันก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้คุมตัวมาชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากว่านางสาวออนเป็นเยาวชน
และยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนอย่างละเอียดนะคะ
ซึ่งบรรยากาศโดยรอบค่ะพื้นที่นะคะ
ก็จะเห็นนะคะว่ามีชาวบ้านประชาชนในพื้นที่หมู่สิบตำบลเขาพระ
จำนวนมากนะคะออกมารอดูโฉมหน้าหลานสาวและแฟนนุ่ม

เพื่อที่จะมารอดูนะคะว่าทั้งสองคนเนี่ยก่อเหตุอุกชะกัน
สะเทือนขวัญนะคะกับยายแท้ของตัวเอง
สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่อย่างมากนะคะ
ซึ่งตัวนางสาวออนเองเนี่ยก็ยอมรับค่ะว่าฆ่ายายจริงนะคะ
เพียงเพราะต้องการเงินของยายเอาไปตั้งตัว
แล้วก็ไม่อยากอยู่กับยายเพราะเป็นคนขี้บ่น
ดุด่าและเจ้าระเบียบและที่ทำไปนะคะ
เนื่องจากว่ามีอารมณ์ชั่ววูบค่ะ
ซึ่งระหว่างทำแผนนะคะก็ต้องบอกว่า

จากว่าเจ้าหน้าที่มีการกั้นพื้นที่อย่างรอบครอบนะคะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวหลายสำนักเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปสอบถาม
ถึงแรงจูงใจกับตัวแฟนนุ่มนะคะ

แล้วก็ขอให้มีการทำแผนให้แล้วเสร็จก่อน
โดยนายปฏิพลได้มีการให้การร่วมมือนะคะ
แล้วก็ มีความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการทำแผนเป็นอย่างดีนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้คุมตัวนายปฏิพลผู้ต้องหาขึ้นรถ
แล้วก็เดินทางกลับที่สพเดิมบางนางบวชทันทีค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะแม่ของนางสาวออน
ได้เดินทางมาดูโฉมหน้านายปฏิพลผู้ต้องหาด้วย
ก่อนจะยืนยันค่ะว่าลูกสาวของเธอไม่ได้เป็นฝ่ายทำให้ยายเสียชีวิต
แต่เชื่อว่าเป็นเพราะตัวฝ่ายชายที่กระทำ คุณยายนะคะถึงขั้นเสียชีวิต
พร้อมกับยอมรับค่ะว่าลูกสาวได้ขอโทษกับเธอและครอบครัวถึงสิ่งที่ทำลงไปด้วย
แล้วก็วอนสังคมอย่าประนามลูกสาวเธอ
และขอให้โอกาสกับลูกสาวเธอด้วยล่ะหลังจากนี้ค่ะ
คงจะโมโหที่แม่บ่น สำหรับการทำแผนประกอบรับคำรับสารภาพในวันนี้นะคะ
ก็เป็นการทำแผนต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้
ที่มีการคุมตัวนายปฏิพลแฟนนุ่มนะคะไปชี้จุดที่ห้องเช่า
นะคะในพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่นะคะ
จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ครับขอบคุณมากนะครับ
คุณระวีการครับ ค่ะเดี๋ยวรายละเอียดยังไงติดตามต่อนะคะ
ในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้นะคะ ครับ